ไปดูคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะคะ บันทึกด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ
เป็นพ่อแม่ลูกนะคะเป็นรถเก๋งขับมาบนถนน
อยู่มีรถตู้คันหนึ่งปาดแฟบมากลางถนนเลยแล้วก็จอด
แล้วก็มีคนลงมาจากฝั่งคนขับ
คนที่ลงมาโอ้โหตอนแรกโดนปาดหน้าเนี่ยพ่อแม่ลูกก็ตกใจแล้วใช่ไหมคะ
เห็นคนลงมาตกใจยิ่งกว่าค่ะเพราะว่าห่มผ้าเหลืองมาเลย
เดิน ลงมาแล้วก็ชี้หน้าด่ากราดพระแหละ

ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ อยู่ๆก็ลงมา แต่พอ
พ่อถอยไป
ถอยปะ พ่อถอยแล้วพ่อก็วนไปเลย เออพ่อถอยแล้ววนไปเลย เนี่ยค่ะ ลงมาจากรถตู้คันนี้ค่ะ เป็นคนขับด้วย โอ้โห

เขาบอกว่าเขาถูกพระสงฆ์รูปหนึ่งจอดรถตู้ขวางเลนขวา
บนถนนย่านปากเกร็ดนนทบุรี
แล้วก็เดินลงมาที่หน้ารถของเขา
เข้ามาในลักษณะฉุนเฉียวแล้วชี้หน้าด่า
หลังจากนั้นพระสงฆ์รูปนี้ก็เดินกลับไปที่รถตู้
ลักษณะเนี่ยค่อนข้างจะโซซัดโซเซ
คล้ายเหมือนจะมืนเมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

คือถ่ายไปก็งงไปอะที่เขาคุยกันไงว่า

เขาบอกเขาขับตามมาเฉยไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่างเดียว
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังผู้โพสต์นะคะ
เล่าให้เขาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นช่วงเช้าค่ะเหตุการณ์นี้
กำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนย่านปากเกร็ด
อยู่รถตู้คันนี้ขับมาปาดหน้ากระทันหัน
จนเขาต้องจอดรถบนถนนเลนขวา

ทุกคนก็เลยตกใจว่าฮือ
หลวงตาหลวงตาเป็นคนขับรถตู้
เดาอายุน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ลงจากรถมาหน้าตาฉุนเฉียวไม่พอใจ

คนในรถเขาบอกว่าเขาพยายามตั้งสติ
ไม่ตอบโต้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็ให้เขาระบายอารมณ์ให้เสร็จ
แล้วก็เดินขึ้นรถตู้ขับออกไป
อยู่ๆรถรถตู้คันนี้ก็จะเปลี่ยนเลนกระทันหัน

แล้วพอเปิดเอ่อเขาเปลี่ยนเลนปุ๊บ
เราก็เลยดับไฟบอกเขาว่ามีรถเราอยู่ข้างเขานะ

พอด็อกไฟทีนึงปุ๊บ
พอเขาเข้าได้เขาก็จอดเบรกจึ๊กเลย
เราก็กลัวรถข้างหลังเนี่ยจะชนตูดเรา
ก็เลยบีบแตรไปทีนึง
พอบีบแต่ปุ๊บเขาเดินลงมาจากรถเลย

ตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ทำไมเป็นพระแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า
อะไรเงี้ยอยู่ๆลงมาเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
เขาก็เดินลงมาแล้วเขาก็ด่าด่าด่าแบบเสียงดังเลย
เราก็ทำยังไงเขาไม่ยอมไป
แล้วรถหลังมาถ้าเกิดมาแรงๆมันก็จะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

เราก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปเขา
เขาถึงจะยอมด่าตามที่คลิปนั้นเลยอะค่ะ ด่า
ด่าอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่ให้แฟนเปิดลงไปฟัง
เราก็บอกว่าให้ถอยถอยอย่างเดียวลูกเราก็บอกว่าให้ถอย
เราคิดอย่างเดียวว่าเราจะไปส่งลูกเราให้ทันโรงเรียน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนที่เขาเกี่ยวข้องอะ
พระ พระไม่ควรจะขับรถอะค่ะ
เพราะเวลาเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
อยากจะให้เขามาช่วยดูตรงนี้หน่อย
แล้วอารมณ์เขารุนแรงเกินเราไม่แน่ใจว่าเขาเมาหรือเขาป่วย
คือต้องบอกว่าเขาต้องมีสติมากอะค่ะ

ยังต้องรับมือกับหลวงตาที่ดูเหมือนจะมืนเมาด้วยนะ
ว่า เอ้ย มันเป็นไปได้เหรอ
เนี่ยเขาบอกว่า พระสงฆ์ขับรถได้เหรอ?

เราก็สอบถามมาจากคนเคยบวชนะ

ห้ามพระสงฆ์เป็นข้อห้ามห้ามขับรถ
บางคนบอกบวชเป็นพระแล้วว่าทำไมไม่สำรวมกายวาจาใจล่ะ
ทำไมไม่ปฏิบัติตามพระวินัยเลย
บางคนก็ตั้งข้อสงสัยอีกเหมือนกันว่า
ไม่เชื่อหรอกว่าก่อนหน้านี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

มันต้องมีเหตุการณ์อะไรสิถึงได้หัวร้อนขนาดนี้
พระเลยหัวร้อนขนาดนี้
แล้วล่าสุดค่ะ คนโพสต์คลิปเนี่ยลบคลิปไปแล้วช่วงเย็นที่ผ่านมานะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันมันจะมีอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แต่ที่แน่จะมีหรือไม่มีหนึ่งคือพระสงฆ์ห้ามขับรถใช่ไหมคะ

สองคือคือถ้าหัวร้อนขนาดนี้ก็ ก็ไปนั่งสมาธิซะหน่อยดีไหม
หรือว่าแบบคือคือเป็นพระพออยู่ในอยู่ในแบบรูปลักษณ์ของพระสงฆ์แล้วจริง

ทุกคนก็คาดหวังเนาะว่าจะเห็นพระสงฆ์ที่ที่สำรวม

ละกิเลสละอารมณ์ คือขับรถด้วยลักษณะเดินโซซัดโซเซด้วย
แล้วชี้หน้าด่าคนมันมันก็น่าตก
ก็ไม่ทราบว่าท่านท่านเมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องตรวจสอบเพราะว่าทะเบียนก็ชัดเจนนะครับ